ดราม่ามันร้อนมาอีกแล้วค่ะคุณค่ะ
เพราะว่าจู่เนี่ยนะคะอดีตสมาชิกวงรุมเตอร์ตี้นายอย่างคุณธอมอิสรา
คือทำนองว่าไม่พอใจว่าทำไมเพจของวงรูมเตอร์ตี้

ยังมีการโพสต์ถึงคลิปเก่าสมัยที่ยังอยู่กันสามคนตลอดเลย
จงใจว่าจะเป็นการสร้างกระแสให้ตัวเขาเนี่ย
มีคนมาคอมเมนต์มาต่อว่าว่าทิ้งเพื่อนหักหลัง
ทั้งที่เขาบอกว่าจริงแล้วตอนนั้นน่ะ
เขาแค่อยากจะมาดูแลคุณพ่อซึ่งป่วยเป็นโรคมะเร็งระยะสุดท้าย
ธอมยังบอกอีกด้วยว่าที่ผ่านมา
ไม่เคยได้ยินคำปลอบใจจากเพื่อนทั้งสองคนเลย
พร้อมกับทวิตข้อความเชิงเศร้าบอกว่า
เพราะเราเก็บความรู้สึกเก่งใช่ไหม
เพราะเราน่าสงสารน้อยกว่าเขาใช่ไหม

เท่านั้นแหละค่ะก็เป็นประเด็นดราม่าเลยเพราะว่า
ในโลกโซเชียลนี้ร้อนระอุทันที

โดยถัดไปไม่ถึงชั่วโมงนะคะ
ก็ออกมาโพสต์ตอบกลับร่ายยาวเหมือนกันเลย
พี่โอเนี่ยชี้แจงว่าตัวเขาเองนี่แหละ
โดยเพลงที่เขาโพสต์เนี่ยเป็นเพลงที่แนะนำแล้วมันเด้งขึ้นมา
มันทำให้เขารู้สึกถึงบรรยากาศเดิม
คือเหมือนเป็นการถามแฟนเพลงว่าเป็นยังไงกันบ้าง

โดยที่ไม่ได้คิดว่าเฮ้ยมันจะส่งผลกระทบกับใคร
ใครจะต้องมาโดนต่อว่าอะไรยังไง
โดยส่วนตัวพี่โอบอกเลยว่ากราบขอโทษธอมและแฟนเพลง

ผมไม่ขอพูดถึงเรื่องอะไรที่เป็นปัญหาที่ผ่านมา

ทุกวันนี้ตั้งใจทำงานที่ต้องทำก็หนักพออยู่แล้ว

คือเหมือนว่า เออจบไม่ค่อยสวยอะ เขาเขาไม่ยุ่งแล้วอย่างเงี้เนาะ

ถ้าเป็นไปได้ถ้ามีโอกาสเนาะนะคะ